กุบกับกุบกับกุบกับกุบกับ

นี่ไงหมูกระจกมันกรอบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ

ใช่แล้วนี่ค่ะน้ำพริกหนุ่มแม่รัฐนะคะ

แนะนำก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย

น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่มแม่รัดจ้า

มังสวิรัติทานได้ เจ้า อ๋อ
แตกต่างจาก ที่อื่นก็คือห่าน ที่อื่นยังไง
ที่เราใช้ปิ้งย่างใช้ถ่านต้นลำไย

มาเป็นฟืนเชื้อเพลิง
แล้วมันจะมีจุดเด่นเอกลักษณ์ยังไง

ค่ะ แล้วมันหมายถึงว่าเวลาจี่พริกแล้วมันจะทำให้นุ่มอย่างเงี้ย อ๋อ

อ่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้

นี่นะคะแล้วก็เอาพริกหนุ่มที่ผ่านการจี่ย่างแล้ว
เนี่ยค่อยมาตำมาปรุงเป็นน้ำพริกแบบนี้
ผ่านจากน้ำพริกหนุ่มมาด้านนี้เลย
ดูนะทุกคนมันน้อย แน่ มันจะ แห้ง

ใช่ค่ะ ย่างไม้ลำไยมันจะทำให้ห
อ๋อเคล็ดลับก็คือย่า
มันต้องทิ้งต้องหมักเอาไว้กี่วันยังไงฮะ

ซื้อไปก็คือทานได้เลยอย่างนี้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ

ใช่มันจะเป็นหนังหมูคือส่วนประกอบ ใช่หนังหมูอุ้ย คุณ หมดห่อเลย อร่อยจริง เฮ้ยอร่อย อร่อยมาก
เอาเป็นว่านี่ก็คือของดีนะผลิตภัณฑ์จากนี่นะคะน้ำพริกหนุ่มแม่รัฐนะคะ
มีทั้งน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วแคบหมูหมูกระจกรวมไปถึงจิ้นส้มหรือว่าแหนมหมูด้วยนั่นเองเนาะ
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยู่จังหวัดอื่นอยู่กรุงเทพอยากจะทานทำยังไงคะแม่ ทำไงแม่
แต่ถ้าสมมุติว่าเหมือนมันไกลไม่อยากอะไรอย่างนี้

แล้วก็ไลน์ก็ไลน์น้ำพริกหนุ่มแม่รัฐได้เลยค่ะ
ค่ะสุดยอดอย่าไปกินต่อดีกว่า